เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนักศึกษากลุ่มหนึ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เชื่อว่าท่านอาจจะได้ยินข่าวบ้างแล้วนะครับ
วันนี้มีการชี้แจงกันออกมาแล้วทั้งฝั่งของรถทัวร์ อ่า ค่ะ
ขณะที่ขนส่งก็ลงโทษแล้วนะครับ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นภาพที่มีกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
เขาโพสต์เอาไว้นะครับอ่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกเอาเปรียบอืม
สิบเอ็ดคนนะฮะเขาเดินทางจากนครราชศรีมาจะไปที่ขอนแก่น
ถูกหลอกให้ขึ้นรถทัวร์โดยสาร แต่พอขึ้นไปไม่มีที่นั่ง ค่ะ
เก็บเงินเต็มนะเก็บเต็มราคาอ่าแต่ว่าให้นั่งเนี่ยฮะ
ตามทางเดินตามริมบันไดอะไรพวกเนี้ย ก็เลยถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็มาร้องเรียนผ่านสังคมออนไลน์
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหน่อยแก้ปัญหาหน่อย

โดยเฉพาะช่วงเดินทางแบบช่วงเทศกาล

เก็บเงินไม่มีที่นั่งไปไหม
แต่น้องพวกนี้เขาไม่ได้ว่า

ให้ขึ้นมาแล้วไม่ได้บอกไว้ก่อนว่าไม่มีที่นั่ง

สำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชศรีมา

เป็นรถโดยสารประจำทางหมวดสาม

ผู้ประกอบการกับพนักงานขับรถ
คันเกิดเหตุมารายงานตัวแล้ว
แล้วก็สั่งปรับไปนะครับ

เต็มจำนวนสูงสุดตามโทษที่มีระบุไว้ก็คือ ห้าพัน บาท
แล้วก็สั่งพักการเดินรถอีกสิบวัน
แต่ว่าทีนี้ทางฝั่งของรถเนี่ยเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย

นายพานุพงศ์ทองสุกนอกอายุสามสิบหกปี
เป็นผู้จัดการรถสายนครรัชศรีมาอุดรธานีป๒

กรณีที่เกิดขึ้นกับกลุ่มน้องนักศึกษาเนี่ย
เขาสอบถามยังพนักงานขับรถคันนี้แล้ว ค่ะ
ทราบว่าขณะที่รถออกมาจากท่ารถแล้วนะครับ
ตอนนั้นน่ะเหลือที่นั่งอยู่อีกประมาณหกที่นั่ง
กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นที่ท่ารถ
แต่ว่ามาขึ้นระหว่างทางโบกให้รถจอด
พนักงานก็บอกว่ามีที่นั่ง

พนักงานที่รถก็บอกว่ามีที่ว่าง
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเด็กเนี่ยมีกันกี่คน

ที่นั่งว่างไม่พอมีว่างแค่หกที่ใช่ไหม
ใช่เขาก็ขึ้นมากันหมดสิบเอ็ดคน
พอขึ้นมาแล้วก็ต้องมีบางคนที่ต้องยืน
พนักงานประจำรถก็เลยแก้ปัญหาด้วยการไปบอกว่า
ถ้าอย่างนั้นก็ไปนั่งแถวบันไดรถก่อนไหม
เผื่อมีผู้โดยสารลงกลางทางแล้วค่อยไปนั่งแทนที่เขา

ตอนที่รถออกจากท่าน่ะ เบาะมันยังไม่เต็ม อ่า
แล้วผู้โดยสารกลุ่มเนี่ยเป็นผู้โดยสารกลุ่มใหญ่สิบเอ็ดคน
ตอนที่รถออกจากท่าน่ะที่ว่างมันเหลืออยู่ประมาณหกถึงแปดที่

คือตอนนั้นเขาเข้าใจว่ารถมันยังไม่เต็ม

ผู้โดยสารก็เลยมีส่วนหนึ่งที่ที่ต้องได้ยืน

ค่ะ แต่ว่าก็ถูกลงโทษปรับไปแล้วห้าพันแล้วก็สั่งพักการเดินรถคันนี้อีกสิบวัน
ซึ่งทางผู้จัดการของรถสายนี้เขาบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเด็กกลุ่มนี้ขึ้นมาบนรถแล้วไม่มีที่นั่งนะ
ก็บอกให้ผู้โดยสารบอกให้พนักงานขับรถเนี่ยจอดให้ลงก็ได้ขอลงได้นะครับแต่ก็ไม่แจ้งนะครับ
แล้วก็เนี่ยไปถ่ายรูปแล้วก็เอาไปโพสต์ลงสังคมออนไลน์
จึงขอชี้แจงให้ทราบข้อเท็จจริงว่ามันเป็นแบบนี้
เพราะพอมีการโพสต์ลงสังคมออนไลน์แล้วก็แน่นอนว่า
ทางบริษัทรถก็ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว
แล้วตอนนี้พนักงานของรถก็ได้รับการลงโทษโดนปรับไปแล้ว
ก็เลยต้องขอความเห็นใจด้วย เขาชี้แจ้งว่าอย่างนี้นะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าน้องถ้าได้ฟังแล้วเหตุการณ์มันเป็นไปอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า
เดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง นะคะ